คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่ค่อนข้างจะใกล้ตัว
แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลย
เคยไปทำสปาปลาไหมคะ?

ไม่เคยทำเหมือนกันเคยเห็นเคยไปยืนดูนะ
ก็สนใจอยู่แต่ไม่ค่อยกล้านะ
อาจจะจักรจีเท้าไม่กล้านะคะ

ไม่ใช่แล้วคือเขาก็ทำกันเป็นปกติเนาะ
เราเห็นหลายที่นะคะแต่มันมีข่าวหนึ่งคุณผู้ชม

เป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย

สุดท้ายพอกลับไปเขาไข้ขึ้น
แล้วก็หาสาเหตุไม่ได้ไปไปมา
เท้าเขาติดเชื้อต้องตัดนิ้วเท้าทิ้ง
ตัดนิ้วกลางตัดนิ้วนาง

คือเขาตัดนิ้วข้างขวาของเท้าทิ้งหมดเลยเหรอ?

แล้วก็ติดเชื้อเขาบอกแบบนี้นะ

ว่ามันมีโอกาสไหมที่ทำสปาปลา
และจะติดเชื้อถึงขั้นต้องตัดนิ้วเท้าทิ้ง
แล้วปลาที่อยู่ในตู้ที่เราไปทำสปาปลา
เนี่ยคืออะไรนะคะ

เป็นนักท่องเที่ยวสาววัยยี่สิบเก้าปี

ขออภัยเราไม่คิดว่าจะให้เห็นเท้าจริงของเขา

เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เธอก็ไม่มั่นใจในการใช้ชีวิต
เพราะว่านิ้วเท้าหายไปหมดเลยแบบนี้เท้าขวาเนี่ยค่ะ
แต่มาจากการมาทำสปาปลาที่ไทยเนี่ยเหรอ?

เพราะว่าเธอบอกว่ามาทำสปาปลาตอนอยู่เมืองไทยนะ
แล้วพอกลับไปที่ออสเตรเลียเริ่มป่วย

แต่หมอบอกว่าไม่มีสัญญาณของการติดเชื้ออะไร

ผู้เชี่ยวชาญด้านเท้าขอตัวอย่างเลือดไปตรวจ
มีภาวะติดเชื้อในกระดูกค่ะ
จำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวสูงมาก
จำเป็นต้องตัดนิ้วเท้าทิ้ง
ตอนแรกตัดนิ้วกลางกับนิ้วนางเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เมื่อปีก่อนเธอบอกว่านิ้วก้อยก็เริ่มไม่ปกติ
เริ่มมีของเหลวปนเปื้อนออกมากับถุงเท้า
แต่เธอบอกว่ามันไม่มีแผลอะไรเลย
หรือมีของเหลวอะไรก็ไม่รู้ไหลออกมา
ก็เลยไปตรวจตรวจเลือดไปเอ็กซาเรย์

ก็เลยต้องตัดนิ้วก้อยออกเมื่อปีที่แล้วก็เลยเนี่ยต้องตัดหมดเลย
เธอก็เลยเตือนว่าอย่าไปใช้บริการสปาปลานะ
เพราะว่ามันอันตรายอาจจะถึงขั้นติดเชื้อแล้วก็ต้องตัดนิ้วเท้าทิ้ง

ผู้ประกอบธุรกิจสปาปลาก็เริ่มกังวลไงคะ

ที่จะมาทำสปาปลาที่บ้านเรา
เพราะเขาบอกว่ามาทำที่ไทย

แล้วก็คาดว่าการติดเชื้อที่นิ้วเท้าของเขาเนี่ย

แม้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นโอ้โหต่อเนื่องก็
ตั้งแต่ปีห้าเก้าปีหกศูนย์เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นข่าวมาปีนี้

แต่นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่ามาทำที่บ้านเรามันก็อุ้ย

สถานบริการที่เขามีสปาปลาเขาก็กังวลสิ
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านสปาปลานะคะ

เขาก็เปิดให้บริการพร้อมกับนวดแผนโบราณนะคะ

มีที่นั่งสองฝั่งนั่งได้ฝั่งละสองคน
เป็นกระจกใสปลาเนี่ยมีอยู่ สองพัน ตัว
ยืนยันว่าน้ำเขาใสน้ำเขาสะอาด
มีเครื่องเติมออกซิเจนเปิดอยู่ตลอดเวลา
มีเครื่องกรองน้ำเพื่อกรองเศษอาหารและสิ่งสกปรก
นักข่าวของเราก็ไปคุณศักดิ์สิทธิ์ไปบอกไหนก็ไปลองเลยแล้วกัน

ใช่ค่ะลองเลยค่ะลองใช้บริการด้วยตัวเองเลยค่ะ
แต่ทางร้านบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีไปเดินมาจากไหนต่อไหน
เท้าสกปรกแล้วอยู่ดีมาถอดถุงเท้าแล้วเอาเท้าแช่เลยนะ
ไม่ได้ต้องทำความสะอาดก่อนเขามีกฎค่ะ
ห้ามคนที่มีแผลที่เท้าฝ่าเท้าแช่น้ำเด็ดขาดนะคะ
ห้ามคนที่ทาครีมกันแดดทาครีมทุกชนิดที่เท้าลงเบาะนะคะ

ก่อนลงก็ต้องล้างเท้าให้สะอาดทุกครั้ง
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็เลยทำตามทุกอย่าง
ท้องล้างเท้าอะไรเสร็จแช่ไปเลยจ้ะ
เขาบอกว่าจักรจีแต่สักพักก็เริ่มชินแล้วก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลายเหมือนกัน
ลงแป๊บเดียวดูสิสาหร่ายจับหมดแล้วเนี่ย

เนี่ยค่ะ เจ้าของสปาปลาคุณภาวิวันภาสดาบอกว่า
ทางร้านให้ความสำคัญกับความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ทั้งเรื่องปลาเรื่องน้ำเรื่องอุปกรณ์
และเขาดูเลยนะว่าถ้าใครมีแผลที่เท้าเขาไม่ให้แช่จริงนะ

ยืนยันว่าสปาปลาแบบนี้มันไม่ได้น่ากลัว
มันเป็นการผ่อนคลายอีกรูปแบบนึงแล้วมันก็มีมาตั้งนานนานแล้วอะค่ะ
ดูดูมันมันมันตรงเข้ามาดูดนะคุณเขียนมาสอน อืม
แล้วก็ต้องใช้น้ำน้ำกองอะค่ะ
ใช้น้ำคอลีนธรรมดาไม่ได้ค่ะน้ำปลาปลาเนี่ยไม่ได้ค่ะ
ก็คือเรามีการเปลี่ยนน้ำทุกวัน ความสะอาดค่ะเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ

ต้องเช็คก่อนว่าลูกค้ามีแผลไหม
ถ้าแผลเป็นแผลแบบว่ายุงกัดได้
แต่ต้องล้างเท้าก่อนนะคะถึงจะลงแช่ได้ค่ะ
ครีมถ้าเราต้องล้างแล้วก็เช็ดให้ดีอะค่ะเพราะว่าถ้าครีมคน
ที่มีครีมลงไป
ปลาเราอาจตายได้ค่ะ เจ้าของร้านก็เลยบอกว่า

หรือการ่ารูฟ่านะคะ
เป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กจำพวก

ซึ่งเขาก็รับมาเขาก็จะมีแฟนชาย

ภูมิภาคตะวันออกกลางแถวตุรกี
ก็จะอยู่ในบ่อน้ำร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ

ปลาชนิดนี้จะไปแทะเล็มผิวหนัง

คุณไม่ต้องไปแบบตัดเล็บไอ้หนังที่อยู่รอบเล็บ
คือปกติมันต้องหาอะไรกินอยู่แล้ว

จะช่วยบำบัดโรคผิวหนังบางชนิดได้ที่
ไม่มียารักษาเขาจะกินผิวหนังที่เป็นเกล็ดเป็นขุยที่เท้าเราอะ
กินไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ ทางที่เป็นข่าวว่ามาทำสปาปลาแล้วต้องตัดนิ้วเท้าเนี่ย
เจ้าของร้านเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อนะแต่คนที่มาใช้บริการเขาอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรือเปล่า

แต่จริงแล้วเขายืนยันว่าเขาก็เปิดบริการมานาน
มันไม่เป็นอันตรายอะไรถือว่าคนที่มาใช้บริการผ่อนคลายเนี่ยค่ะ
แต่เขาก็ยืนยันว่ามันต้องสะอาดนะ
ร้านที่ไม่สะอาดมันก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันนะ

ยังได้โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลทางการแพทย์

นายแพทย์มนูลลีชเวงวงประธานกรรมการ
ทุนวิจัยวรรณโรคดื้อยา

ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ

ท่านบอกว่าการสปาปลาถือว่าเป็นแฟชั่นนะฮะ
เป็นของแปลกใหม่ที่ใครก็อยากลอง
แต่ก็ต้องตระหนักถึงอันตรายของมันด้วย
รัฐในสหรัฐตอนนี้สั่งห้าม
ไม่ให้มีการเปิดสปาปลาแล้วนะครับ
เพราะว่าไม่ถูกสุขลักษณะอนามัย
แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโรค
จากการไปใช้บริการสปาปลาได้

ที่ทำให้เกิดโรคผิวหนังในคนได้
ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาหายได้ยาก
แล้วก็ต้องใช้เงินในการรักษาเป็นจำนวนมากด้วย
สำหรับข่าวที่สาวชาวออสเตรเลียถูกตัดขาเนี่ยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามท่านแล้วนะครับ

โอกาสที่จะเข้าสปาปลาแล้วถูกติดเชื้อจนถูกตัดขา
ถึงขั้นนั้นเลยตัดนิ้วอะไรแบบนี้

คงไปโดนเชื้อแบคทีเรียจากที่อื่น

แต่สปาปลาก็ไม่ได้หมายความว่าจะสะอาดทั้งหมดทีเดียว
เพราะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโรคได้เช่นกัน
อย่างเช่นวรรณโรคเทียมที่มันจะอยู่ในน้ำจืด

ซึ่งโรคนี้หากเป็นแล้วเรื้อรังรักษายาก

เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าโอกาสติดเชื้อมี

นำไปสู่การต้องตัดนิ้วตัดขาอะไรแบบนี้

มันต้องแบบติดพวกแบคทีเรียไปเลย

อ๋อแต่เขาก็บอกว่า
มีบางรัฐในสหรัฐอเมริกาค่ะ สิบห้า รัฐนะ
เขาห้ามเปิดสปาปลาแบบนี้นะ
เพราะมันไม่ถูกสุขอนามัยแล้วก็เสี่ยงติดเชื้อ
มันก็คุมยากอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ผมก็ไว้ใจให้คุณเข็มมาสอนแค่นั้นแหละ ใช่

อย่าไว้ใจดิฉันเลยไว้ใจไม่ได้หรอก

แต่นั้นเขาแช่สองข้างเขาตัดข้างเดียวนะ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของเขาด้วยนะก็น่าเห็นใจ
ก็ต้องสะอาดนะคะก็ต้องถูกสุขอนามัยแหละ